พาไปส่องไอจีของดารากันนะคะ
รวมไปถึงสาวสวยคนนี้ด้วยหยาดทิพย์ราชปาน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอโพสต์ภาพช่อดอกไม้
ดอกกุหลาบสีแดงสุดอลังการลงในไอจีส่วนตัว

เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเขาก็พาเรทกันมาแซวแบบ

เขาบอกว่าเป็นแบบคอมเมนต์ประมาณว่าคล้ายกับว่าหนุ่มคนพิเศษ
ที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่

งานนี้ก็หูผึ่งตาผึ่งกันเลยล่ะค่ะนักข่าวอย่างเรานะคะ
หนุ่มคนนั้นของสาวหยาดเป็นใคร
ทำไมใจปั้มเหลือเกินนะ
นี่คือดอกกุหลาบอลังการบนเรือยอสเลยนะคะคุณ
เจอสาวหยาดทิพย์ราชปานเอาถามให้เคลียร์กันไป
ซึ่งเธอจะตอบว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
เป็นการเซอร์ไพรส์ค่ะเป็นเรื่องดี
แต่ว่าเรื่องรายละเอียดขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันเนอะ

อะค่ะ อยากลงขนาดนี้แสดงว่าคุณเปิดใจแล้วใช่ไหมคะ

ค่ะก็ตอนนี้ก็กำลัง ศึกษากันอยู่ค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะนะตอนนั้นก็ตื่นเต้น
แล้วก็ดีใจที่มีคนทำอะไรดีขนาดนี้ให้กับเราอะค่ะ

คือหยาดก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ
แต่ว่าณวันนี้ก็มีความสุขดีค่ะ
แล้วก็ยังไม่อยากเปิดหรือว่าไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่าพูดเยอะไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเธอแฮป
ปี้ดี แล้วอย่างที่บอกว่าช่อดอกไม้ก็เป็นการเซอร์ไพรส์จริงๆแต่ว่าหนุ่มนิรนามคนนั้นจะเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวรอให้เธอพร้อมก่อนดีกว่า เออเธอก็บอกว่าไม่ได้ปิดแต่ก็ยังไม่อยากเปิดนะคะตอนนี้ก็ให้เวลากัน ใช่แล้ว พื้นที่ส่วนตัวกันไป